เรามาดูประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะคะ
วันนี้พาดหัวเศรษฐีนีดับปริศนา
ลูกสาวถูกแทงสาหัสตำรวจมึนปมชนวนเหตุ
คดีนี้ยังซับซ้อนอยู่นะ
ใช่ค่ะที่บอกว่ามันซับซ้อนเพราะอะไร
เหตุการณ์นี้จริงมันเป็นเหตุการณ์ระหว่างแม่กับลูก
แต่ทีนี้มันยังระบุไม่ได้ว่าเป็นการฆาตกรรมกัน

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนเป็นแม่เนี่ยเสียชีวิต
ส่วนลูกเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือมีรอยถูกแทงที่อกแล้วก็ที่เอวอะค่ะ
แต่ทีนี้ลูกตอนนี้ยังไม่เสียชีวิตนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ช่วงสายช่วงเกือบเที่ยง

โดยจุดที่เกิดเหตุมันเกิดขึ้นภายในบ้าน
หมู่ห้าตำบลโพเก้าต้นที่อำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
แล้วก็ในบ้านมีเนื้อที่เลยค่ะประมาณสักสองไร่
ด้านหลังเป็นโรงงานถุงพลาสติก
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในบ้านเนี่ย
ไปเจอร่างของนางวันธนาศรีพักดีวงอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นเจ้าของบ้านเป็นคุณแม่นอนเสียชีวิตอยู่
ลักษณะนี้นะคะคือกึ่งเปลือยอยู่ข้างเตียงนอน
แล้วในห้องเปิดแอร์แบบเย็นฉ่ำเลยค่ะ
บริเวณที่พบศพแล้วก็ในบ้านเนี่ย
นอกจากเจอร่างแล้วเจอรอยเลือดนะ
เขาบอกเลือดเลือดกระเด็นเต็มพื้นเลยนะฮะเนี่ย
เต็มเตียงเต็มโซฟาเนี่ยนะครับเต็มบ้านเลยฮะ
ถูกต้องแล้วก็ที่ห้องครัวตรงกลางที่ล้างจานตรงที่ล้างจานเนี่ย

เจอเสื้อที่เช็ดเลือดสองตัว
แล้วประตูระเบียงบ้านด้านหลังมันเปิดออก
แต่เลือดที่พบไม่ใช่เลือดของผู้เป็นแม่ที่เสียชีวิตนะ

จากการที่ไปดูศพของผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะ
คือไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่มีบาดแผล
บาดแผลคล้ายกับถูกของมีคมตรงคอคุณผู้ชม

ใช่แล้วก็น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสิบชั่วโมง
แล้วตำรวจก็เพราะว่ามีรอยเหมือนช้ำที่ลำคอนะครับ
แต่ก็สงสัยอยู่ว่าเลือดเยอะเป็นเลือดของใครกันแน่
คือเลือดเยอะที่ว่าเป็นเลือดของลูกสาวค่ะ

คือนางศิรดาศรีพักดีวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
โดนแทงด้วยของมีคมที่หน้าท้องที่หน้าอกรวมสองแผล

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะให้ปากคำได้
เราก็ต้องไปสอบถามคนงานที่อยู่ในโรงงาน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าทางผู้ตายเนี่ยนะคะ
คือเขาอยู่กับลูกสาว แล้ววันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุ ครับ
คือเวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
นางสาวศิรดาคนเป็นลูกวิ่งไปที่โรงงาน
สภาพที่เสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนเลือดเลยแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็บอกคนงานบอกว่าให้รีบมาช่วยแม่หน่อย
คนงานก็เห็นว่าตัวนางสาวศิรดาเนี่ยเลือดเยอะมากเลย

แล้วทีนี้ค่ะก็งัดประตูบ้านเข้าไป
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้เป็นแม่คือนางจันทนา
แต่ปรากฏว่าพอเปิดเข้าไปเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ต้องมาสอบสวน
แล้วแพทย์เนี่ยก็ระบุว่าบาดแผลของผู้ตายเนี่ยนะคะ
คนเป็นแม่ไม่ได้ทำให้เสียชีวิตได้
แต่อาจจะเสียชีวิตเพราะว่าช็อกหรือว่าขาดอากาศหายใจก็เป็นได้
ซึ่งตรงนี้จะต้องส่งศพไป ชนะ สูตรที่สถาบัน นิติเวชวิทยาก่อนแล้ว ปกติเจ๊ นี่อยู่คนเดียว
ตอนนี้ตำรวจก็เลยให้น้ำหนักไปที่เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว
เพราะว่าบ้านที่เกิดเหตุอย่างที่บอกค่ะร่องรอยการงัดแงะอะไรไม่มี
แล้วแม่ลูกอาจจะทะเลาะกันแล้วก็ลงมือทำร้ายกัน

ตอนแรกก็นึกว่าโจรเข้ามาที่บ้านของเศรษฐินีรายนี้หรือเปล่า
แล้วก็ฆ่าแม่ฆ่าผู้เป็นแม่แล้วก็ทำร้ายผู้เป็นลูกหรือเปล่า
ตำรวจตอนแรกก็ตั้งประเด็นสงสัยตรงนี้ไว้
แต่ดูหลักฐานต่างในบ้านไม่มีการงัดแงะ
แต่ว่าร่องรอยของความเสียหายในบ้านมีเยอะเลยคุณ
เพราะว่าทรัพย์สินเกลื่อนกระจายเลย
นะครับแล้วก็เนี่ยเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมัน
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมีเหตุทะเลาะกันในบ้าน
ใช่ค่ะอย่างสายไฟถูกกระชากจากฝ้าเพดาน
พังลงมาในห้องน้ำก็แบบเหมือนกับเครื่องทำน้ำอุ่นตกลงมาค่ะ
ทีนี้มันมีอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคุณผู้ชม
สามีของผู้เสียชีวิตเขาเลิกรากันไปสิบกว่าปีแล้ว
ก็เป็นอดีตสามีเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลเล่าให้ฟัง
บอกว่าทางด้านนางสาวศิรดาเนี่ยนะมีอาการทางประสาท
ปกติจะอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เพิ่งกลับมาที่บ้านเมื่อคืนวันที่เกิดเหตุเลย

ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็บอกว่า
ยังต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างแน่ชัดก่อนยังไม่ได้มีการตั้งข้อหา
แล้วก็จะต้องรอนางสาวศิรดาผู้เป็นลูกให้อาการดีขึ้น
จะได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บ
แต่ทีนี้สิ่งที่อดีตสามีผู้ตายให้การเนี่ยนะคะ บอกว่านางสาวศิรดา
เคยพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วนะ
แล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมว่านางสาวศิรดารอบนี้พยายามจะฆ่าตัวตายอีก
แต่แม่เห็นก็เลยมาห้ามแล้วก็ยื้อแย่งอาวุธกัน
รวมถึงผู้ตายเป็นโรคความดันก็อาจจะทำให้ช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้
ครับอย่างที่บอกไปว่าคดีนี้ยังซับซ้อนอยู่นะครับ
ต้องรอตำรวจในการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ